ไทยรัฐทีวีหันษาไปกับรายการดีๆ กับรายการพิเศษ
วันสงกรานต์ สิบห้า เมษายนนี้

คืออยากเห็นตั้งแต่ขับมาเจอแบบกำแพงสูงๆแล้ว
รู้สึกมีความสุขแล้วมาถึงแล้ว
เขาถามหลายครั้งแล้วว่าตกลงพี่รักหนูหรือเปล่า

ไหนอะ
โมงเช้าชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันวอเล็กบอล
โมงครึ่งชัดทันข่าวฮอลิเดย์ ร่วมฉลองสงกรานต์ที่หน้าจอกับรายการพิเศษไทยรัฐทีวี